การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพัน
บุรีรำยังคงเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องนำเป็นจ่าฝูงต่อไปค่ะ
เริ่มกันที่ดาบี้แมชภาคอีสานนะคะ
นครราชสีมา เอฟซี ชุดสีส้มอันดับที่ สิบ
เปิดบ้านต้อนรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่า ฝูงค่ะขึ้นมาครับเอเนสแตะ

จากการยิงลูกนี้ สามสิบห้า หลาของราฟาเอลบาโตสนะคะ

เช็ดคานเข้าไปอย่างสวยงามค่ะ
ให้บุรีรัมย์ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
ถือเป็นประตูแรกในสีเสื้อบุรีรัมย์ของบาสโตสด้วยค่ะ

หลังจากนั้นนะคะนาทีที่สิบหกค่ะ
ฝนตกลงมาอย่างหนักจนผู้ตัดสินต้องสั่งหยุดเกมนะคะ
ซึ่งก็หยุดไปประมาณสี่สิบนาทีก่อนที่จะกลับมาแข่งขันต่อ
ซึ่งเป็นครึ่งแรกนะคะ
บุรีรัมย์ยังคงนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์
ครึ่งหลังนาทีที่หกสิบห้าจังหวะนี้ค่ะ
จักรพันธ์แก้วพรมนะคะยิงโล่งๆเข้าไปค่ะ
ปิดท้ายให้บุรีรัมย์ชนะอย่างเด็ดขาด สองประตูต่อศูนย์
เป็นครั้งแรกที่บุกมาชนะนครราชสีมาได้ด้วยนะคะ
โดยตอนนี้บุรีรำก็มีอยู่สี่สิบเก้าคะแนนค่ะ

ส่วนนครราชศรีมานะคะก็หล่นมาอยู่อันดับที่ สิบ

นาทีที่ สิบเจ็ด ค่ะ วันเดอร์หลุยก็เปิดบอลไปติดแขนมาริโอยูรอฟกี้นะคะ จังหวะเปิด
ผู้ตัดสินก็เป่าให้เป็นจุดโทษ แต่ว่าฟิลิเป้อาเซเวโยค่ะยิงไปติดเซฟของ
วรุษเมฆมุสิก็พลาดโอกาสขึ้นนำในครึ่งแรกไปอย่างน่าเสียดาย และครึ่งหลังค่ะ
นาทีที่ แปดสิบเอ็ด ปกเกล้าอนันต์ยิงไกลจังหวะนี้ค่ะ พร้อมกับ
ดีใจด้วยเพลงที่มันมีงูออกมาด้วยนะคะ แบงคอกก็ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
จากนั้นช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายค่ะสารวัตรเดชมิตรนะคะยิงปิดกล่องให้แบงคอกบุกมาชนะสองประตูต่อศูนย์
คว้าชัยชนะห้านัดติดต่อกันค่ะตอนนี้เก็บเพิ่มเป็นสี่สิบเอ็ดคะแนน
ไล่ตามเชียงรายที่อยู่อันดับที่สามเหลือแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นค่ะ
อีกหนึ่งคู่นะคะบางกอกกลาส เอฟ ซี ชุดลายเขียวดำอันดับที่ห้าเปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรีอันดับที่สิบเอ็ดค่ะ
ครึ่งแรกบางกอกกล๊าสขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะจากการยิงของยัสมานี่คัมโปสค่ะ

จากสุรภาพสารพิมพ์และทดเจ็บนาทีที่สาม
ชนะนันป้อมบุภายิงไกลเกือบสามสิบห้าหลา
แต่สุดท้ายค่ะสุพรรณบุรีก็ทำได้แค่นั้น
จบเกมเป็นบางกอกกราสที่เฉินชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง
จังหวะนี้เลยค่ะเก็บเพิ่มเป็นสี่สิบคะแนนนะคะ

ส่วนสุพรรณบุรีอยู่อันดับที่สิบเอ็ดมียี่สิบหกคะแนนค่ะ

มาดูความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะไทยลีกเล็กสองล่าสุด
มงคลทศกัยค่ะตัวรกทีมชาติไทย
เปิดตัวกับพัทยายูเนเต็ดอย่างเป็นทางการนะคะ
โดยย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูการนี้
พร้อมกับรับเสื้อหมายเลขเก้าค่ะ
ทางนี้จ่าเย็นก็เพิ่งจะหมดสัญญายืมตัวกับเมืองทองยูเนเต็ดนะคะ

แล้วก็ต้องการคว้าตัวไปร่วมงานกันอีกครั้ง
แต่สุดท้ายก็มาลงเอยกับพัทยายูไนเต็ด
ซึ่งในวันนี้นะคะพัทยาก็มีโปรแกรมที่จะบุกไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ดค่ะ

แต่ว่ามงคลก็ยังจะไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้นะคะ
โดยคาดว่าจะประเดิมนัดแรกให้กับพัทยาในเกมกลางสัปดาห์

ซึ่งจะเป็นเกมที่เปิดบ้านต้อนรับซุปเปอร์พาวเวอร์ค่ะ
ส่วนโปรแกรมไทยลีกอีกสามคู่ในวันนี้นะคะ
คู่ในเวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ
ส่วนเวลาสิบเก้านาฬิกานะคะ

ซึ่งซิโก้ก็ลุ้นจะพาทีมการท่าเรือ

หลังจากเข้ามาทำทีมนัดนี้เป็นเกมที่สามค่ะ